สวัสดีค่ะช่วงนี้ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กันแล้วนะคะ
เจอเจอกับใบตองรัชตะวันค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกกันที่มาอัปเดตอาการป่วยของนักแสดงสาวหน้าหวานน้ำตาลพิจักขณานะคะ
หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมางานนี้สาวน้ำตาลก็มาเปิดเผยค่ะ
ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยแฟนสบายใจหายห่วงกันได้เลยค่ะ
หลังจากนักแสดงสาวหน้าหวานน้ำตาลพิจักขณาเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนักแสดงสาวได้มาอัปเดตอาการให้ได้ฟังกัน โดยเผยว่าโดยรวมอาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ
แต่ยังต้องงดการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมโลดโผนตามที่แพทย์แนะนำคาดว่าประมาณอีกสองเดือนน่าจะหายเป็นปกติ
งานนี้นางเอกสาวยอมรับว่าอาการป่วยมีผลกระทบต่องานในวงการบันเทิงอยู่ไม่น้อยเพราะต้องยกเลิกงานที่รับไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ตอนนี้โอเคค่ะแต่ว่าคุณหมอให้งดออกกิจกรรมแบบหรือว่าออกกำลังกายแรงๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็กระทบพอสมควรนะคะ ความจริงแล้วกะว่าไปเที่ยวแล้วกลับมาจะทำอีเวนต์ก็ก็ต้องแบบเลื่อนไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องขอโทษเจ้าของงานด้วยแล้วก็แต่ดีที่ท่านเข้าใจ
ตอนนี้ความจริงแล้วแผลภายนอกก็หายแล้วนะคะ แต่ว่าภายในคุณหมออยากจะให้รออีกสักนิดนึงสักสองเดือน
เพราะว่าเราผ่าแบบผ่าแบบเจาะสองกล้องอะค่ะก็คือแผลจะไม่ได้เย็บอะไรอย่างนี้

สองเดือนค่ะสองเดือนแน่นอนตอนนี้ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะเหลืออีกหนึ่งเดือน
เดี๋ยวจะรีบกลับไปทำงานแบบเต็มร้อยแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจที่พักหลังๆมานี้นะคะไม่ค่อยจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของเจ้าตัวกับหนุ่มไผ่พาทิตออกสื่อสักเท่าไหร่
งานนี้สาวน้ำตาลก็เผยว่าไม่ใช่คู่ที่หวือหวาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
คบกันแบบเรื่อยส่วนวันวาเลนไทยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานค่ะ
เหรอคะก็เจอกันตามปกตินะคะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวตาลกำลังจะเปิดกล้องละครสองเรื่องพร้อมกันเลยก็ทำงานเจ็ดวันแล้วก็เขาก็ถ่ายละครเสร็จเรียบร้อยแล้วรอ on air แล้วก็ทำธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเจอน้อยลงกว่าเมื่อก่อนหวานน้อยลงเหรอคะตาลว่า ก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะอาจจะแบบคือความจริงเราคู่เราก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะก็เรียก
ว่ามันเรียบง่ายมากกว่าค่ะเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็แบบค่อนข้างที่จะโอเคกับแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยวาเลนไทน์ก็มางานแต่งของเขา
วันนี้ก็เหมือนวันธรรมดาทั่วไปก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ของตานเหรอคะความจริงแล้วแบบเคยให้แบบเป็นของขวัญเล็กน้อยก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
พอเรารู้ว่าวันที่สิบสี่เนี่ยจะไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
แต่ความจริงแล้ววันวาเลนไทยเราไม่ค่อยแบบเท่าไหร่ค่ะ